เกษตรกรเขาพบเทคนิคที่ทำให้บวบเหลี่ยมเนี่ย
ยาวตรงลงมาซึ่งมันจะได้ราคาดีกว่า

เอาจริงบวบส่วนใหญ่มันไม่ออกซ้ายก็ออกขวา
ใช่แต่เนี่ยเขาพบเทคนิคที่ทำให้บวบเนี่ย

มาดูกันที่แปลงบวบเหลี่ยมของเกษตรกร
บ้านบ่อเจ็ดลูกหมู่หนึ่งตะบนปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูนนะคะ
เกษตรกรเขากำลังเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการปลูกผักส่งขายกันอยู่

ก่อนหน้านี้คือเขาบอกฝนตกหนักด้วยทางใต้นะคะ
พื้นที่การเกษตรหลายจังหวัดถูกน้ำท่วม
และผักมีราคาแพง
ก็คือราคาดีผักที่ปลูกไว้เนี่ยเขาปลูกหลายอย่างนะ
มีฟักเขียวบวบเหลี่ยมโดยเฉพาะบวบเหลี่ยมเนี่ย
ที่นี่เขาใช้เทคนิคแบบชาวบ้าน
ทำให้ผลเนี่ยยาวตรงแล้วราคาดี
เทคนิคที่เกษตรกรหันมาใช้ก็คือ

เปลือกหอย เออเห็น คุณเห็นเปลือกหอยที่แขวนมาไหม เปลือกหอยที่เห็นอยู่เนี่ย
ก่อนหน้านี้เกษตรกรเขาใช้สารเคมีนะ
เพื่อจะให้บวบมันตรงคุณนึกออกไหมแต่มันไม่ได้ผล
แต่พอลองนำเทคนิคแบบบ้านเนี่ยนะคะ
เอาหอยมาห้อยที่ผลบวบ
เพื่อถ่วงน้ำหนัก
ไม่ให้บวบมันคดโค้งงอ
นี่ไง ดึงให้มันตรงอะ ค่ะ ใช่แล้วมันมีลักษณะตรงและก็ยาว
ทำให้บวบมันราคาดีไปด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้คือถ้าบวบที่ผลมันไม่สวย
มันหงิกมันงอมันโค้งเนี่ยราคามันก็จะตกหน่อยเนาะราคาก็จะไม่ได้ดีเท่าไห
เขาก็เลยนำหอยหลักไก่มาร้อยเชือก
แล้วมามัดถ่วงไว้กับผลบวบ เออ
เจาะปากหอยแล้วร้อยด้วยเชือกหนึ่งช่อจะมีหอยสองตัวในการถ่วงน้ำหนัก
แบบนี้แบบนี้เลย แล้วจากนั้นผูกห้อยไว้กับผลบวบเหลี่ยมที่เพิ่งออกลูก อืม
ประมาณสัก สามถึงห้า วัน ผลยังเล็กอยู่ผูกเลย ครับ
ขนาดประมาณหัวแม่มือเนี่ยผูกไว้ห้อยไว้นะคะพอครบกำหนด
ทั้งตรง ทั้งใหญ่ แล้วเหลี่ยม แล้วก็ยาวด้วย ทั้งยาว ใช่
ก็คือผลบวบยืดตรงยาวโตมีน้ำหนักดี อุ้ยคุณคิดสโลแกนให้เขาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ยืดตรงยาวมีน้ำหนักดีนะคะ คุณสุไรมานโต๊ะมีนนะคะเจ้าของสวนเนี่ย
ริมชายหาดแล้วเห็นเปลือกหอยที่ถูกน้ำทะเลซัดมาเกลื่อนชายหาด
ก็เลยไปเก็บเปลือกหอยขาไก่หรือว่าหอยเจดีเนี่ยค่ะทรงอย่างนี้จากชายหาด
แล้วก็มาห้อยบวบดูแค่นั้นปรากฏว่ามันได้ผล
ผลลัพธ์ที่ได้คือบวบตรง
แล้วเขาก็เลยใช้ไอเดียนี้มาตลอดทุกวันไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลยนะคุณ ดี
อันนี้คือวิธีแบบบ้านเนี่ยคุณดูปกติเนี่ยเห็นไหมพอผลผลิตออกมาสวยราคาดี
ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบหก บาท
ก่อนหน้านี้ผลบวบที่มันคดงอเนี่ยมันจะขายได้แค่กิโลกรัมละประมาณหกบาท
เพิ่มมาสิบบาทต่อกิโล

เยอะนะผลผลิตที่เก็บได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม
พอใช้เทคนิคยืดด้วยเปลือกหอยแบบนี้
บอกเลยว่าราคารายได้มันดีขึ้นมากนะ
แล้วก็จะมีผลที่คดงออยู่ไม่เกินห้ากิโลกรัม

ทำให้เปลือกหอยที่ไร้ค่าริมชายหาดนั้นมีประโยชน์
เกษตรกรก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นจากเทคนิคที่มันเป็นภูมิปัญญา
โอ้ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานบวบมากนะ

แล้วถ้าเราเวลาไปซื้อบวบแล้วถ้ามันลูกยาว
เราก็จะเลือกเวลาเราจะเลือกบวบจะเลือกลูกยาว
สวย ใช่ค่ะอันนี้คือตอบโจทย์ลูกค้าเลยด้วย